เกิดขึ้นที่ถนนสายนครศรีพัทธลุงเขตอำเภอจุลาพร
ตอนนั้นเนี่ยมีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ

แต่เหมือนรถบรรทุกพ่วงอะค่ะ
มองไม่เห็นหรือไม่ทันเห็นนี่แหละ

แถมเป็นจังหวะเดียวกับที่รถเก๋งอีกคัน
เบี่ยงซ้ายเข้าช่องด่านตรวจไปอีก
รถบรรทุกพ่วงก็เลยชนรถเก่งนี้เข้าเต็มแรงด้วย
เพราะดีนะคะที่คนขับรถเก๋งเนี่ยบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นจากแรงกระแทก
ส่วนความเสียหายทางบริษัทประกันภัยฝ่ายรถบรรทุกพ่วง